ของวงการบันเทิงอย่างหนุ่มโตโนภาคินนะคะ
ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ครองสถานะโสดเนี่ยก็มีข่าวกับสาวออกมาไม่ว่าเล่นเลยค่ะคุณ
ใช่แล้วค่ะล่าสุดนะคะมีคนตาดีแอบเห็นหนุ่มโตโน่
ไปเล่นฟิตเนสกับนักแสดงสาวหุ่นเซ็กซี่อย่างสาวอุ้มลักษณะ
งานนี้จะมีลุ้นได้จริงหรือเปล่า
ไปติดตามคำตอบจากหนุ่มโตโน่พร้อมกันเลยค่ะ
กลายเป็นนุ่มเนื้อหอมอีกคนนึงของวงการบันเทิงค่ะ
สำหรับนักร้องหนุ่มมาสกวนโตโนภาคิน
หลังจากที่ครองสถานะโสดเจ้าตัวก็ขยันมีข่าวกับสาวในวงการบันเทิงไม่เว้นแต่ละวัน
ล่าสุดก็ตกเป็นข่าวกับอุ้มลักษณะนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่
เนื่องจากมีคนตาดีแอบเห็นทั้งคู่ไปออกกำลังกายด้วยกัน
พร้อมกับเมาส์ว่านักร้องหนุ่มกำลังตามขายขนมจีบนักแสดงรุ่นพี่อยู่
งานนี้เจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ตามจีบแต่ยอมรับว่าไปเล่นฟิตเนสที่เดียวกันจริง
คิดว่าเป็นเรื่องปกติที่จะมีการพูดคุยกันเนื่องจากเคยทำงานร่วมกัน
ส่วนเรื่องหัวใจยังคงให้คำตอบตามเดิมว่าไม่รีบร้อนเปิดใจให้ใคร
พร้อมกับออกตัวว่าไม่ซีเรียสหากจะถูกจับโยงเรื่องความรักกับสาวในวงการค่ะ
แต่เพียงแค่ตอนนี้เราใช้ใจมาเยอะครับพี่ใช้หนักนะคือรักก็รักเต็มที่มาตลอดรักก็บอกว่ารักเลิกก็บอกว่าเลิกชอบก็บอกว่าชอบแต่ตอนนี้มันไม่มีก็คือไม่มีไม่มีปัญหามันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ต้องมาปิดหรอก
ก็ชัดเจนดีนะคะซึ่งหนุ่มโตโน่เองเขาก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้ไปตามขายขนมจีบสาวอุ้มลักษณะแต่อย่างใด
แต่ว่านาทีนี้ต้องยอมรับนะคะว่าสาวอุ้มลักษณะเนี่ยถือว่าเป็นสาวดาราสาวที่ครองสถานะโสดแล้วก็เนื้อหอมสุดๆเลย นะเวลานี้ ถูก ต้อง ส่วน